สวัสดีครับวันนี้ตลอดทั้งวันหลายครอบครัว
คงได้มีโอกาสพาลูกหลานนะครับไปทำกิจกรรมต่างทั่วทุกภาคทั่วไทยนะครับ
สิ่งที่คงจะได้สัมผัสกันอย่างชัดเจนก็คืออากาศที่ร้อนขึ้นในตอนกลางวันนะครับ
รวมไปถึงหมอกที่มากยิ่งขึ้นนะครับในตอนเช้า
และสิ่งนี้คงจะต้องเตรียมรับมือต่อไปนะครับในช่วงแรกนี้นะครับ
เพราะว่าในตอนนี้เองครับความชื้นจากทะเลนั้นเข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
ทดแทนอากาศเย็นที่ค่อยถอยร่นออกจากเมืองไทยของเราไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ดังนั้นทำให้ภาพรวมในบริเวณตอนบนของประเทศไทยมีกลุ่มก้อนเมฆเพิ่มมากขึ้น
อากาศในช่วงเย็นจะร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษเพราะว่ากระแสลมในช่วงเย็นค่อนข้างแรงครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าสภาพอากาศแบบนี้จะส่งผลต่อเมืองของเรามากแค่ไหนนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คืออากาศเย็นนะครับอยู่ข้างบนสีม่วงส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับคืออากาศร้อนนะครับ
จะสังเกตว่ามีการกระจายตัวเข้ามาในเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับจากการคาดการณ์ครับอากาศเย็นเนี่ยนะครับจะลงมาสู่เมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ในช่วงกลางสัปดาห์หน้าดังนั้นช่วงระหว่างตั้งแต่ตอนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงวันพุธหน้าเนี่ยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าคลื่นเนี่ยนะครับจะอ่อนกำลังลงนะครับ
ส่วนในบริเวณตอนกลางประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครจุดดังกล่าวยังคงมีหมอกเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
รอจนกว่าลมหนาวจะลงมาแล้วก็ไล่หมอกออกไปนะครับส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นอยู่อีสานก็จะเริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวไปดูต่อไปครับเรื่องของการคาดการณ์อุณหภูมิเนี่ยนะครับเป็นวันที่ สิบสอง ครับจะสังเกตว่าในช่วงบ่ายครับอุณหภูมินั้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ทีนี้เรามาดูในช่วงวันอาทิตย์เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นสี แดงๆเข้มๆเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ากินพื้นที่เยอะกว่าภาพเมื่อสักครู่นี้ก็คือวันนี้นะครับจะสังเกตว่ากินพื้นที่ไปถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างอีสานก็แดงเกือบทั้งพื้นพื้นที่เลยนะครับ
ดังนั้นใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ระวังหน่อยบางจุดอาจจะต้องเจอแสงแดดที่แรงนะครับซึ่งส่งผลต่อสุขภาพด้วยส่วนคลื่นจะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่มีคลื่นแรงครับส่วนนี้เป็นบริเวณที่มีคลื่นที่สูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับหลังจากนี้คลื่นที่เป็นสีฟ้าแบบนี้จะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของอ่าวไทยนะครับส่วนฝนครับจะสังเกตว่ามีฝนก่อตัวขึ้นบ้างแล้วนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
แปลงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ